ท่านผู้ชมครับตามความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกันนิดนึงก็แล้วกัน
นะฮะสืบเนื่องมาจากการชุมนุมของกลุ่มรัศดรข้อเรียกร้องหนึ่งในสาม
นี่คือการแก้ไขรัฐธรรมนูลคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย
อันนี้ต้องยอมรับว่าเขาก็มีนะครับ ช่วงเวลาเนี้ยผู้ที่เห็นต่างทางการเมือง
ก็แสดงความคิดเห็นกันไปแต่บางคนที่ถูกทัวร์ลงก็มี
หนึ่งในนั้นคือคุณดี้นิติพงศ์ห่อนาคนักแต่งเพลงชื่อดังนะครับ
วันนี้ครับ คุณดี้นิติพงศ์หอนาคนี่ฮะ ไปที่ สอนอพหลโยธินนะครับ
ไปกับทีมงานศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดทางสังคมออนไลน์
นี่ฮะพี่ดีก็เสื้อสีดำเนี่ยนะฮะเดินไปเนี่ยนะครับ
บอกว่าไปแจ้งความเพื่อเอาผิดฐานหมินประมาทและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
กับผู้ที่ใช้เฟซบุ๊กที่มาแสดงความเห็นในโพสต์ส่วนตัว
ที่โพสต์เอาไว้ในวันที่สิบสี่ตุลาคมซึ่งเป็นวันที่มีการชุมนุม
ที่ทำเนียบรัฐบาลของกลุ่มราษฎร โดยการแสดงความเห็นมีลักษณะดูหมิ่น
ทำให้เกิดความเกลียดชังริดรอนสิทธิส่วนตัวบนเฟซบุ๊ก
ด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายซึ่งคุณดี้นิติพงศ์เนี่ยบอกว่า
ทัวร์ลงจนชินแล้วแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมีการจาบจ้วงในสิ่งที่เคารพนับถือ
ซึ่งรับไม่ได้พร้อมฝากไปยังเด็กแล้วก็ผู้ปกครองให้ช่วยกันตักเตือน
จริงแล้วไม่คิดจะฟ้องร้องแต่ต้องทำเพื่อให้สังคมตระหนักว่า
ทำอะไรไปแล้วเนี่ยมันจะมีผลเสียอะไรกลับมาบ้างเพื่อให้มีสติก่อนจะพิมพ์อะไรลงไป
การแจ้งความเอาผิดในครั้งนี้นะครับ คุณดี้นิติพงศ์บอกว่าเป็นครั้งที่สองนะครับ
มีผู้ทำผิดทั้งหมด สิบเก้า รายที่ทราบตัวตนที่แท้จริงจากครั้งแรกที่เคยฟ้องตรงต่อศาลไปแล้ว หก ราย
และยังจะมีอีกคาดว่ามีอีกไม่ต่ำกว่าห้าสิบราย
คุณไม่กลัวไม่ได้คือกฎหมาย ส่วนเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับวันนี้ อุหฤทัยม่วงบุญศรีนะฮะอดีตนักร้องดังนะครับแล้วก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มไทยภักดีวันนี้ไปที่หน้ารัฐสภานี่ครับทุกผู้ชมครับพร้อมกับป้ายข้อความด้วย
อยู่เบื้องหลังของกลุ่มคนที่เสนอแก้ไขสองการแก้ไขมอง
ไม่เกี่ยวข้องกับปัญหาปากท้องของประชาชนแต่เป็นผล
ประโยชน์ของนักการเมืองเพื่อไม่ให้มีสวจากการสรรหาสองร้อยห้าสิบคน
และสาม ป้องกันไม่ให้มีการแก้ไขหมวดสถาบัน
ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชาติ
หนึ่งนะคะคัดค้านเพราะเหตุผลว่า
องค์กรที่ขับเคลื่อนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้ได้รับทุนจากต่างชาติ
ซึ่งมันจะเข้าข่ายว่ามันเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ
มันเป็นการแทรกแทรงจากต่างชาติหรือไม่
สามมันเป็นการขายชาติหรือไม่พวกคุณทำอะไรกันอยู่
ทำให้ประเทศชาติอ่อนแอ ทำลายสถาบันความศรัทธาของคนไทย
แล้วมันจะบานปลายไปมันคนไทยเขาจะออกมา
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้นะครับมีการไปรายงานตัวต่อศาลแขวงดุสิตของนายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์

หนึ่งในแนวร่วมของกลุ่มรัศดรนะครับไปกับพวกรวมสิบเก้าคน
กรณีชุมนุมที่อนุสวรีประชาธิปไตย สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
ซึ่งก่อนหน้านี้ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
หลังสารอุทธรณ์อนุญาตตีราคาประกันคนละ สองหมื่น บาท
เงื่อนไขห้ามกระทำการให้เกิดความวุ่นวาย
ขึ้นในบ้านเมืองหรือว่าละเมิดต่อกฎหมาย
แล้วก็ให้มารายงานตัวต่อสารแขวงดุสิตตามนัด
วันนี้ก็มารายงานตัวนะครับแอมมี่บอกว่าขณะนี้
คดีที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาและเข้าสู่กระบวนการเนี่ยมีสิบเอ็ดคดี
ส่วนที่ศาลมีเงื่อนไขจากการปรึกษากับทนายความเห็นตรงกันว่า
เขายังสามารถขึ้นเวทีปราศัยในเวทีชุมนุมได้
แต่ต้องระวังเนื้อหาไม่ให้ขัดต่อเงื่อนไขคำสั่งของศาล
ค่ะ คุณผู้ชมคะมาดูความเคลื่อนไหวของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าคณะก้าวหน้ากันหน่อยนะคะ
วันก่อนที่ถูกกลุ่มคนที่ใส่เสื้อสีเหลืองขับไล่
ระหว่างที่ลงพื้นที่ไปช่วยผู้สมัครนายกอบจในหลายจังหวัดหาเสียง
เช้าวันนี้ค่ะนายธนทรก็ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดพังงานะคะ
ภาพทางฝั่งขวามือคือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ
เมื่อวานที่นครศรีธรรมราช ภาพซ้ายมือก็คือล่าสุดวันนี้ตอนเช้าไปที่พังงานะคะ
ไปหลายสถานที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญ

คือนายธนทรได้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับไทยรัฐออนไลน์นะคะ
บอกว่าไม่ได้อยู่เบื้องหลังความเคลื่อนไหวของกลุ่มนักเรียนนักศึกษาค่ะ
แต่อาจจะเกี่ยวข้องกันในเชิงอุดมการเท่านั้นนะคะ
ก็คือมีความคิดในเชิงอุดมการที่คล้ายคลึงกัน
การใช้ข้อกล่าวหาที่ไม่เป็นจริงทั้งวัฒกรรมล้มเจ้าช้างชาติ

ถือเป็นการบังคับให้ประชาชนเลือกข้าง

ก็เลยขอเตือนด้วยความหวังดีไปถึงคนที่พยายามผลักดันว่าอย่าเล่นเกมแบบนี้
เพราะอาจจะนำพาสังคมไปสู่จุดที่หวนคืนกลับมาไม่ได้ค่ะ
การเมืองไทยนะฮะในช่วงเวลานี้นะฮะ ค่ะ